มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่
บอกว่าคนไทยติดบุหรี่มากถึงสิบเอ็ดล้านคนนะ
ก็ต้องมีการช่วยกันนะคะป้องกันไม่ให้วัยรุ่นหันมาสูบบุหรี่
เพราะว่าตามสถิติแล้วถ้าใครได้เริ่มต้นสูบ
มีโอกาสที่จะติดแล้วก็มีโอกาสที่จะสูบบุหรี่ไปตลอดชีวิตถึงร้อยละเจ็ดสิบค่ะ
ศาสตราจารย์ในแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจเลขาธิการมูลนิธิ

สถิติการสูบบุหรี่ในประเทศไทย
มีผู้สูบบุหรี่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน

อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี
จำนวน สามแสนห้าหมื่น คน

ที่เหลืออายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีเป็นต้นไป
ขณะนี้มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่

เนื่องจากการติดบุหรี่ของคนไทย
อายุเฉลี่ยอยู่ที่สิบเจ็ดปี

เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีไม่ให้ติดบุหรี่
ก็จะเป็นการป้องกันการติดบุหรี่ได้ถึงร้อยละ
เนื่องจากค่าเฉลี่ยสิบคนที่ติดบุหรี่
จะมีเจ็ดคนค่ะที่จะติดไปตลอดชีวิต
มีเพียงสามคนเท่านั้นที่เลิกได้
แต่ใช้เวลาเฉลี่ยถึงยี่สิบสองปีในการเลิก
เพราะว่าในบุหรี่มีสารนิโคตินเป็นสารเสพติด
เทียบเท่าเฮโรอีนเลยนะคะก็เลยทำให้เลิกยาก

เพราะฉะนั้นทางมูลนิธิจึงให้ความสำคัญไปที่การป้องกัน
สำหรับกรุงปักกิ่งได้เฉลิมฉลองวันงดสูบบุหรี่โลก
แลนด์มาร์คสนามกีฬารังนก

หลังจากที่ออกกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ
โดย สิบแปด เมืองในประเทศจีน รวมถึงกรุงปักกิ่ง
ออกกฎหมายห้ามสูบบุหรี่เพื่อบังคับใช้ในท้องที่
หวังว่ามาตรการนี้จะทำให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้น
ข้อกฎหมายนี้ได้ห้ามสูบบุหรี่ในอาคาร
สถานที่ทำงานป้ายรอรถเมล์หรือที่นั่งสาธารณะ
สถานที่ขนส่งมวลชนสาธารณะ
ยังรวมไปถึงการสูบนอกอาคารในบริเวณโรงเรียน

โดยขณะนี้สนามบินที่กรุงปากกิ่ง
ก็กำลังจะปิดห้องที่สร้างขึ้นไว้
เพื่อสูบบุหรี่สามห้องค่ะ